พรุ่งนี้อาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสอสอกันนะฮะ

ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
วันนี้กรกตยืนยันความพร้อม
ในการจัดการเลือกตั้งพรุ่งนี้อย่างเต็มที่
แล้วก็ปฏิเสธข่าวด้วยที่มีการแชร์กัน ค่ะ

เอาปากกาติดไปด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย
ปากกาที่เขาเตรียมไว้เนี่ยหมึกมันร่องหน
เดี๋ยวเขาจะไปกาใหม่หรือว่าเป็นบัตรเสียอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย

นายเลิศวิโรธโกวัฒนะกรรมการการเลือกตั้ง
ได้เปิดโครงการสังเกตการการเลือกตั้งสอสอ
ให้กับผู้แทนองค์กรจัดการเลือกตั้งต่างประเทศ
และองค์การระหว่างประเทศ สิบเจ็ด ประเทศ
เพื่อให้ความรู้อย่างถูกต้องในกระบวนการจัดการเลือกตั้งสอสอของไทย
พร้อมกับยืนยันว่ากรกตปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางเป็นองค์กรอิสระจัดการเลือกตั้ง
ด้วยความสุจริตโปร่งใสให้ประชาชนมีส่วนร่วม
สำคัญที่สุดคือการให้เกียรติประชาชนตัดสินใจลงคะแนนอย่างเป็นอิสระ
ปราศจากการแทรกแทรง
นายเลิศวิโรธยอมรับว่ากฎหมายที่เกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ค่อนข้างซับซ้อน
ทำให้การปฏิบัติหน้าที่ซับซ้อนกัน
จึงต้องระมัดระวังเพื่อให้การเลือกตั้งโปร่งใสและยุติธรรมอย่างแท้จริง
ทั้งนี้เห็นว่าระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยไม่มีพิมพ์เขียว
เพราะแต่ละประเทศล้วนมีบริบทของตัวเอง
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกตค่ะ
ก็ร่วมยืนยันความพร้อมบอกว่าพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
สำหรับการเลือกตั้งพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ มีนาคม
ยืนยันว่ากรณีบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าที่ส่งผิดพลาดสามารถแก้ไขได้ทันเวลา
แล้วก็ย้ำข้อห้ามข้อควรระวังเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งไปถึงเรื่องของการใช้สิทธิ์นะคะ
หลังเวลาสิบแปดนาฬิกาของวันนี้ห้ามจำหน่ายแจกจ่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
การหาเสียงของผู้สมัครก็ห้ามห้ามเปิดเผยโพลสำรวจความคิดเห็นด้วย
ยืนยันว่าจะมีการตรวจสอบดำเนินคดีการเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์

แม้ว่าต้นทางจะอยู่นอกราชนาจักรก็ตามก็จะตามตรวจสอบไป
แล้วก็ย้ำถึงสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงห้ามทำในวันลงคะแนน
เช่นใส่เสื้อที่มีเครื่องหมายพักการเมืองอะไรอย่างนี้ค่ะ
หรือใส่เสื้อมีหมายเลขของผู้สมัครอย่างนี้ค่ะเดินไปเดินมาหน้าครูหาอะไรอย่างนี้
ไม่ได้ฉีกบัตรเลือกตั้งไม่ได้
ถ่ายบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วถ่ายรูปอะค่ะไม่ได้นะคะ
วันนี้ส่งมอบวัสดุอุปกรณ์รวมถึงสั่งให้กกตจังหวัดตรวจสอบปากกาค่ะ
ตรวจสอบเลยนะ ปากกาค่ะต้องตรวจสอบค่ะ
เพราะมีการโพสต์ว่ามีปากกาหมึกร่องหนอย่างนี้ค่ะกาไปเดี๋ยวมันก็หาย
เดี๋ยวเขาไปกาใหม่เองอะไรแบบเนี้ยก็จะย้ำให้ผู้ไปใช้สิทธิ์มั่นใจนะคะ
ว่ามันไม่มีนะคะปากกาหมึกร่องหนอะไรที่โพสต์กันนะคะ
แต่ถ้าผู้ใช้สิทธิ์จะนำปากกาไปเองเนี่ยถามว่าได้ไหมได้ค่ะ
แต่ต้องผ่านการตรวจสอบจากกรรมการประจำหน่วยก่อนนะคะ
พกไปบอกว่าอ่าเราเอาปากกามานะให้เขาตรวจสอบก่อน
การที่มีข่าวว่าปากกานี้เราก็ได้แต่บอกไว้ว่าให้ตรวจสอบปากกา
นะครับว่า ให้เกิดความมั่นใจครับให้ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเกิดความมั่นใจว่า
สิ่งที่โพสต์ต่างเนี่ยนะครับมันก็คงมันเป็นไปไม่ได้ที่กรกตจะไปทำลักษณะนั้นนะครับ
แล้วก็การตรวจสอบก็คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่ที่มาเป็นกรรมการประจำหน่วย
เราก็ไม่สามารถที่จะบอกว่าให้เอาปากกาอย่างนี้ไปทำอย่างนี้ได้นะครับ
ก็เลยได้แต่แจ้งไปยังให้กรกตจังหวัดแจ้งให้กรรมการประจำหน่วยทุกหน่วยนะครับ
ตรวจสอบปากกาด้วยนะครับว่าปากกาเนี่ยเป็นปากกาที่กาแล้วมันจะหายไปแบบอย่างที่โพสต์ มีข่าว ว่อนมาในเน็ตหรือไม่นะครับ
ไปดูบรรยากาศของการส่งมอบหีบบัตรเลือกตั้งไปยังหน่วยเลือกตั้งต่างๆทั่วประเทศนะครับ
ที่ท่านเห็นนี่คือสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่นะฮะสำนักงานกรกตประจำจังหวัดเชียงใหม่
ได้ส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ หน่วยของจังหวัด
พร้อมกับซักซ้อมการลำเลียงหีบบัตรในพื้นที่ห่างไกล หลังปิดหีบเลือกตั้งจะเริ่มนับคะแนนทันทีนะฮะ
นับที่หน่วยเลยนะครับคาดว่าไม่เกินสี่ทุ่มที่เชียงใหม่จะทราบผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการได้
ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งทั้ง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ หน่วย
เดินทางไปรับหีบบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์ต่างที่หอประชุมอำเภอเมืองนะคะ
กรกตจังหวัดกำชับให้ตรวจสอบอุปกรณ์ให้เรียบร้อยโดยเฉพาะปากกาที่จะใช้ในการกาคะแนน
ซึ่งการรับหีบบัตรจะมีตำรวจควบคุมดูแลเพื่อนำไปเก็บรักษาในการเลือกตั้งค่ะ
คือต้องเอาให้หมึกติดคือหมึกร่องหนคงไม่มี
แต่ผมว่าเดี๋ยวใครเข้าไปแล้วกาแบบไม่ติดเนี่ย เขาจะหาว่า
ปากการ่องหนเนี่ย ต้องเอาให้หมึกเต็มนะ อืม ติดด้วยนะ
ไปที่ยาลานะครับ เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งในเขตเทศบาลนครยะลา
เดินทางไปรับหีบบัตรเลือกตั้งและบัตรลงคะแนน
กลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของตำรวจและฝ่ายปกครอง
พร้อมกับการทบทวนขั้นตอนและกระบวนการต่าง
เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น
ส่วนทางด้านของปรายศนีย์ไทยค่ะ
ยืนยันว่าจะเร่งส่งต่อบัตรเลือกตั้งล่วงหน้า
เมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาที่มีการคัดแยกแล้ว
ไปยังเขตเลือกตั้งที่ถูกต้องให้เร็วที่สุดนะคะ
เลือกตั้งที่ประชาชนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าแล้วทุกฉบับ
จะถูกคัดแยกส่งต่อไปยังปลายทาง
เพื่อนับคะแนนพร้อมกันในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ